โธ่ เบิดล้านกว่าได้ใบเดียว เออ อย่างมาส่งแม่ เอา
ล้านฝากลูกฉันทั้งไปเลี้ยงทั้งไปปูนอนอีแม่เอ้ย ไม่ได้ขายทั้งหมา เลือดหลาย
เอาอีกรถไทยน้ำไอ้รถแม่กลับมามีนั่นแม่ขอจะเทบานไปตลาดเออ
เนี่ย สาวเต้นสวย โอ้ เบิดบ้านบ่ได้เดียว เบิดหัว เดียวกันนะ
ซื้ออีหยังอีที่เปลี่ยนบอกอีรักสันว่ะ เออเอาอีก
รถคันปิกอัพใหญ่กับบ่มี ไม่ใช่ร้าน อีก เออ ได้ ไม่ได้ขายเบิดแล้วบัดนี้ โอ้ยถ้าไปเฮ็ดประโยชน์
เลิศเลิศเลิศเลิศ ตัวไปเองเองเองปังปังปังปังปังปัง
ต้องไปฝูนอนไอ้แม่เออไม่ได้ขายท่าหมา
ว้าไอ้เหี้ย

โอ้โอ้

โอ้ยใบดับเอ้ยใบปริญญาใบเดียวเบิดล้านฝ่า ลูกฉันทั้งไปเรียนทั้งไปปู่นอนอีแม่เอ้ย
ไม่ได้ขายแต่หมา เงือดหลาย เงือดเงือดเงือด ผัก จะเป็นเบิ่งคัก